เหตุการณ์ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของความรุนแรงเหมือนกัน
แต่เป็นเด็กมสองกับมสี่
ก็เป็นกลุ่มม๔เขาเคยไปคำเมนต์กันกับเด็กม๒
เจอหน้ากันก็มีการด่าทอกันไป
แล้วเหมือนกับว่าเด็กม๒ไปฟ้องคุณพ่อ
คุณพ่อโอ้โหมาทำลูกไม่ได้สิครับ
พ่อขับรถตามเด็กมสี่ไปครับ
ชนตบหน้าแล้วเอาปืนขู่ด้วย
ไปดูคลิปเหตุการณ์เพราะว่าฝ่ายของเด็กม .สี่ เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ
มันมองหน้าทำไมอะฮะเป็นมองไม่ได้เป็นอะไรมาก
มายมึงจะเก๊เด็กทำไม
แล้วมึงจะเอายังไงกับมัน ก็ยังให้มองดิอย่ามามองกัน แล้วมึงเป็น
ฮะเนี่ยกูมองเนี่ยเอาดิ เอา เอาเปล่า อย่ายุ่งไอ้
เตรียมตัวตายได้มึงทะลึ่งเนี่ย

กูถาม จบ จบนะ

อยากรู้ว่าแบ็คกูเป็นใครเดี๋ยวมึงก็รู้กูเป็นใคร

รู้เรื่องไม่ต้องยุ่งกับพี่เขา
ที่กูตบเมื่อกี้เนี่ยมันเฟี้ยงรองเท้าลูกกู

พูดแค่นี้เลย

ก็มสองมามองหน้ามองทำไมอะไรอย่างนี้
และคุณพ่อของเด็กมสองก็แล้วทำไมจะบอกไม่ได้

น้องมสองนั่งอยู่ในรถกระบะของคุณพ่อ

พ่อเดินกลับไปเอาปืนเหน็บที่กางเกง

จบนะถ้าไม่จบนะมีเรื่องมากกว่านี้โอ้โห

เอามือถือแอบมาถ่ายคลิปเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ

ลงไปจบโดยการใช้ความรุนแรง

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ

อายุสิบหกปีเขาบอกว่าก่อนหน้านี้
เขามีปัญหากันกับรุ่นน้องม๒

เคยไปเคลียร์กับเด็กมสองแล้วแต่มันไม่จบ
เวลาเจอหน้ากันน้องมสองชอบมองหน้า

ยียวนกวนประสาทน้องมองหาเรื่องอะ

เขาก็เลยด่ากลับไปหลายครั้งอะไรแบบนี้

รองเท้าของเด็กม๒

ที่เป็นลูกของผู้ชายคนนี้ไม่ใช่
นะเป็นอีกคนนึงแต่พอแกล้งเสร็จก็
มีการยกมือไหว้ขอทงขอโทษเจ้าของ

พอเลิกเรียนเสร็จปุ๊บขี่รถเนี่ย

ดักรอครับขับรถตามจี้
เหมือนจะชนจะชนจะชนตะโกน
บอกให้หยุดเธอเองก็ต้องหยุดเนอะ
เขาเป็นกระบะของเธอเป็นรถมอเตอร์ไซค์

หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายก่อนนะครับ

ทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ
ฝ่ายผู้ชายก็คือพ่อเนี่ยตบหน้าเธอไป
ตอนท้ายคลิปก็มีการเอาปืนมาเหน็บเอาไว้ในกางเกง

ถ้าไม่จบนะมีเรื่องตายแน่อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

เพื่อเอาผิดกับพ่อของเด็กมสองในข้อหาทำร้ายร่างกายลูกเขาเหมือนกัน

คิดว่าเรื่องของเด็กเนี่ยมันน่าจะคุยกันเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นพ่อแล้วทำไมไม่คุยกันดีๆนะทำไมผู้ใหญ่ถึงมาจบด้วยการใช้ความรุนแรงแบบนี้มันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
นะฮะเพราะคู่กรณีเองเนี่ย ตอนนี้ เคยเป็นผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านด้วยซ้ำไปนะ แล้วทำไมถึงมาทำแบบนี้มันต้องมี
ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยคลิปที่ออกมาเนี่ยนะคะเป็นออกมาบ่อยที่อยู่ในสถานศึกษารุ่นพี่
รุ่นน้องการบูลลี่กันแกล้งกัน หรือว่าทะเลาะกันครับ